เออ เฮ้ยลีมูซีนบ้าอะไร
รถมูลนิธิเขาไว้ขนศพ

กูยังไม่ตายมีหน้าหอหนังสือพิมพ์กูใหญ่เลย

ก็มันเบรกก็ฝนตกก็ไปพักผ่อนไง
แอบนอนน้านี่แก่แล้วนะ
อ้าว เออผมไม่อยากจะพูด

หลายหนแล้วนี่เห็นว่าน้าเป็นผู้ใหญ่

มึงพูดขนาดเนี้ยไม่ต้องนับถือกูหรอก

เป็นไรนิกกี้ โอ๊ย ก็วันเนี้ยค่ะ พอดีว่าหนูอะไปชอบคนคนหนึ่งเข้าค่ะพี่บอล แต่ว่าเขาไม่ชอบหนูอะ ใจเย็นใจเย็นเอา

นั่งคุยมานี่นี่ นี่ นั่งนี่ นั่งนี่นี่ นั่งนี่ เออโอเคเออว่าง่ายด้วย นั่งนี่แหละนั่งนี่ นั่งเลยนั่งเลย นั่งนั่งวันนี้เลย นี่นะ
คนเรา น้อง เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เอาอย่างนี้หมายถึงไงเล่าอีกทีสิคะ ก็วันเนี้ย

หนูอะไปชอบผู้ชายคนนึงเข้า แต่เขาน่ะไม่ชอบหนู
เขาบอกว่าเขาอะชอบผู้หญิงเปรี้ยวๆซีดซีดอะค่ะ
คนเราเนี่ยเรื่องความรักสมัย

เขาบอกเลยอะเมื่อมี money เซ็กซี่มันก็เกิดไอเราก็หน้าตาดีนี่เขาบอกว่าอะไรนะ เขาบอกว่าชอบผู้หญิงเปรี้ยวๆซีดๆค่ะ ไม่ใช่ปัญหา สาวเปรี้ยวจับ แต่งตัว เปรี้ยว เราก็ต้อง อัพ
การแต่งตัวเราใหม่ ยืนยืนยืนยืนเลย ยืนเลย ยืนเลยอ่า ให้มันเปรี้ยวขึ้นอ่า อ๋อ ยืน ยืนยืน แต่งใหม่แต่งใหม่เออต้องเปรี้ยวๆ หนูเริ่มรู้สึกเปรี้ยวแล้วค่ะ แล้ว เสื้อเรามันออกแนวแบบแบบมันไม่ใช่อะ ยังไม่พอ ป้าตือเวลาออกงานเนี่ยให้พี่แต่งตัวให้ตลอด
ใส่เสื้อใส่ใส่เสื้อให้เรียบร้อย

เปรี้ยว ออกแนววินเทจเลย เออเอาห้อยไว้ห้อยไว้ โอ้ เออสวยๆอย่างนี้แหละอ่า โอเคอิจฉาจัง แต่งตัวไม่ใช่พี่เสกโลโซเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่งตัว แต่งตัวแนวนี้อย่า คะเนี่ย
ไปยืนริมถนนนะ เดี๋ยวรถขยะ ทำไม อะ ทำไม อะคะ
เปรี้ยวถึงใจคนที่เรารักละ

นี่ไงนี่ไงอะขนอผมนี่ไง อ่า ของพี่ดีอันนี้เหรอ เอาแต่อันนั้นก็ อันนี้ก็ถูก
อยากเป็นสาวเปรี้ยวไม่ยากเลยปรึกษาพี่สิ
ไม่ได้อาบน้ำเจ็ดแปดวันก็เปรี้ยวแล้วค่ะ
ยาก คนละเปรี้ยวกันเจ๊ อ๋อ อะ
สามแบบนี่แบบไหนถูกสุดคะพี่บอล
มะนาวของผมดีกว่ามะนาวสดแพ็คสดสะอาดนะครับค่ะ
เปลือกบางน้ำเยอะใช้ปรุงรสเปรี้ยว
ค่ะของนครล่ะคะ น้ำมะนาวแก้วตา
อันนี้ราคาถูกที่สุดแล้วก็เปรี้ยวจี๊ดเลย
ค่ะแต่ว่าในนี้มีน้ำมะนาว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ของพี่สิน้องเอ๋ยคนอผงมะนาวครับผม
นี่ หกสิบเจ็ด กรัมนะฮะ
ซองเทียบเท่ากับมะนาวสดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูก

แต่ของพี่ไม่ผสมเปรี้ยวล้วนๆ
ของพี่ถูกกว่าเปรี้ยวกว่าด้วย
ใส่ปากตาโป้เลยพี่บอกให้ตาเชื่อมเชื่อมเอา

มีคนรออยู่ที่ไปลื้อของเขาระวังนะ

ยวไป อ๋อเหรอ อันนั้นเปรี้ยงเปรี้ยง
ครับ นี่คือคำถามข้อที่ห้าของคุณค่ะ
คำถามข้อนี้ค่ะมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
พี่เป๊กถามเลยค่ะว่ามะนาวทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุด ถูกสุดเลยฮะ ถูกสุดยังไม่มั่น
ผมคิดว่าถ้าเป็นลูกอย่างเงี้ยครับพี่เป๊ก

แพงเหมือนกัน มะนาวตัวนี้ ใช่ สมมติ ต้องตัดอะไรออกสักอย่างหนึ่ง

ผมขอตัดเป็นลูกก่อนครับ ลูกออกก่อ
ตัดมะนาวสดเป็นลูกออกก่อนนะหกลูกตรงนี้นะ
อันนี้เหลือสองตัวนี้ในใจคุณ
ผงน่าจะแพงกว่าวะ ครับผม

คุณตอบว่าน้ำมะนาวแก้วตาถูกที่สุด ครับ

มะนาวแบบสดหกลูก

ราคาวันนี้ไม่รวมโปรโมชั่น
และราคามะนาวสดหกลูกอยู่ที่

แม่ทำไมหน้าเปลี่ยนสีเลยอะ สิบแปดเราเลย

น้ำมะนาวจากแก้วตา
น้ำมะนาว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยมิลลิลิตร

สิบห้าบาท

ก็ถูกกว่ามะนาวเป็นลูกนะ

งั้นต้องมาลุ้นกันว่าคนอ

มันจะถูกกว่าน้ำมะนาวที่คุณเลือกเปล่า

คือ คนอผงมะนาวเนี่ยต้องแพงกว่าต้องแพงกว่า

แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า ตัวเลขแรกค่ะเลขห้ามาแล้วค่ะ และรา แพงกว่า
คาอยู่ที่ ยี่สิบห้า น้ำมะนาวจาก แพงกว่า
แก้วตานะคะเป็นสินค้าที่ราคาถูก
ค่ะ ตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ สองหมื่นห้าพัน บาท คุณคะ มันหวาดเสียวอะ ครับ

ครับ บันจี้จัมป์นี่เคยกระโดดไหม
เล่นเคยกระโดดไหม เคย ทำอะไรผม ไม่ค่อยเล่นแบบนั้นครับ

เป็น มิจฉาชีพมิจฉาชีพนั่นแน่ ยิ่งอยู่มุกยิ่งไหลลื่นแหมอยากให้อยู่นานๆ มิตรภาพเหรอครับ
เพราะฉะนั้นถามเลยดีกว่า คุณคุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อถ้าคุณหยุด ครับ

ให้คุณครึ่งหนึ่งนั่นคือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทอะคุณคะคุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ หยุดครับ หยุด หยุดครับผม ขอหยุดครับเอาล่ะสรุปว่าสองหนุ่มนะคะหยุดนะคะสะสมมา สองหมื่นห้าพัน บาทเป๊กแบ่งให้ครึ่งหนึ่งค่ะได้ไป
สองพันห้าร้อย บาท แม่เสียดาย ขอบคุณทั้งสองคนค่ะสวัสดีค่ะ ครับ ครับ อาเต้นหน่อยแล้วเดินไป ใครรู้บ้างว่า

ดำเบนโตะ สอง ไก่คาราเกะ spicy mayo
นโตะ สาม ซาบะเบนโตะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์
คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา
ชาม มึงอี

กง

อะไรอะไรอะไร

โตไหลอ่ะ
กง